เรื่องที่หลายคนลอยคอ

เรื่องที่ทุกคนรอคอยเกี่ยวกับการเช็คดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ปีนี้ สองพัน
สิบสี่ เข้าสู่ปีนักศัตริย์ก็คือปีวัว

ปีหมูใช่ไหมปีกุลปีมโรง
จะชงไหมปีชงเกี่ยวกับปีวัวปีฉลูเนี่ยมันมีปีไหนอะไรยังไงบ้าง

ชงกาแฟกิน
นั่นแหละหลายคนก็เลยอยากจะรู้ว่าปีของเราเนี่ยจะชงกับปีฉลู
แล้วปีฉลูเนี่ยชงกับปีอะไรบ้างหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยกับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่าน
ในช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะ
เวลาใกล้ถึงช่วงเทศกาลตุดจีน
หลายคนก็คงจะคิดถึงในเรื่องของปีชงกันใช่ไหมล่ะคะ
เดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาเช็คกันดีกว่าว่าปีนักศัตริย์ไหนที่ชงบ้าง
และวิธีการแก้ชงอย่างถูกวิธี
ก่อนอื่นนะคะเราต้องมารู้ก่อนค่ะว่ามีปีนักษัตริย์ไหนที่ชงบ้างนะคะ
ปีนักศัตริย์ที่ชงจะมีเพียงปีเดียวเท่านั้นค่ะ
นั่นก็คือคนที่เกิดในปีมะแม่นะคะ
แล้วคำว่าชงร่วมหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนว่า
ชงร่วมชงร่วมอันนี้หมายถึงอะไรนะคะ
ส่วนคนที่เกิดในปีมโรงปีจอและปีฉลูอันนี้ไม่ได้เรียกว่าชงร่วมนะคะ
แต่เรียกว่าเป็นปีที่ได้รับผลจากการเปลี่ยนปีนักศัตริย์เท่านั้นค่ะ

เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันหน่อยนะคะ คนที่เกิดในปีมะแมค่ะ ในปีนี้เรียกว่าปีชงนะคะ
แต่ว่าคนที่เกิดในปีมะแม่ไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าคำว่าชงเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ดีหรือว่าความวินาศสันตโลนะคะ
แต่ว่าคำว่าปีชงหมายถึงปีที่แรงค่ะถ้าสมมติว่าดวงของคุณดีดีบวกกับแรงก็แสดงว่าดีแรงนะคะ
คุณอาจจะรวยไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ดีเนี่ยโอ้โหก็เอาเรื่องพอสมควรเลยนะคะ
และคำว่าปีชงค่ะจะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะแสดงว่าคนที่เกิดในปีมะแม่ค่ะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยือนในชีวิตของคุณนะคะเช่นในเรื่องของการเปลี่ยนงานเปลี่ยนบ้านย้ายตำแหน่ง
หรือว่าการเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ
แต่คำว่าปีชงค่ะไม่ว่าจะเป็นการชงดีหรือว่าชงไม่ดีนะคะ
ก็ขอให้คุณระวังไว้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะหรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคนที่เกิดในปีมะแม่คนไหนรู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเองเลย
หรือว่าอาจจะนอนดึกพักผ่อนน้อยทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลา
ระวังนะคะช่วงนี้เนี่ยร่างกายเนี่ยมันอาจจะเริ่มจะประท้วงแล้วค่ะ
ต่อมานะคะก็คือคนที่เกิดในปีมะโรงค่ะ คนที่เกิดในปีมะโรงนะคะ ในปีนี้เรียกว่า
ปีเฮ้งนะคะปีเฮ้งเนี่ยหมายถึงในเรื่องของพวก การเจอปัญหาแบบที่คุณเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ
การเจอปัญหาที่คุณไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นนะคะ
บางทีคนที่เกิดในปีมโรงเนี่ยในช่วงปีนี้อาจจะเกิดอาการอึดอัด
หรือว่าเจอการแบบโดนแกล้งโดนรังแก่เจออะไรที่มันแบบอายุติธรรมอะค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยยุติธรรมกับตัวของคุณเองนะคะ
ในปีนี้ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะมีเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องหนักอกหนักใจ
ให้คนที่เกิดในปีมโรงเนี่ยคือแบบลำบากใจอะอึดอัดใจในการใช้ชีวิตบ้าง
แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณทำใจได้ปล่อยใจสบายนะคะ
แล้วก็ทำงานทำใช้ชีวิตตามโปรเศสไปเรื่อยเนี่ย

ต่อมานะคะก็คือคนที่เกิดในปีจอค่ะ
สำหรับคนเกิดปีจอปีนี้จะเรียกว่าปีผัวนะคะ
ปีผัวเนี่ยลักษณะจะคล้ายกับการโดนตบดังผัวนั่นเอง
ก็จะหมายความว่าคนที่เกิดในปีจอมีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่สบายหรือว่าเจออุบัติเหตุค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในปีจอคนไหนรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยช่วงที่ผ่านมาใช้ร่างกายอย่างหนักหน่วง
อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในปีจรเนี่ยมีเหตุให้ต้องเดินทางสัญจร

อันนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะ
ต่อมาคือคนที่เกิดในปีฉลูค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในปีฉลูเนี่ยเขาจะเรียกว่าฮ่องเต้มาทับดวงนะคะ

เพราะว่าการที่ห้องเต้ทับดวงเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของความอึดอัดใจนะคะ
หรือว่าเจอเรื่องที่ไม่ค่อยยุติธรรมกับตัวคุณเท่าไหร่นะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาการพูดกัน
แล้วก็ไม่ค่อยเข้าหูกันหรือว่าไม่ค่อยเกื้อหนุนกันสักเท่าไหร่นะคะ
ถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในปีฉลูเนี่ยหวังว่าจะเจริญก้าวหน้าในช่วงปีนี้
ก็ต้องพึ่งสองมือของตัวคุณเองนะคะ
จะไปหวังพึ่งผู้ใหญ่หรือว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงนะคะ
สำหรับวิธีการแก้ชงอย่างถูกวิธีนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องรู้ก่อนค่ะว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการแก้ชงบ้างนะคะ
อุปกรณ์เนี่ยง่ายๆเลยนะคะมีแค่สามอย่างเท่านั้นค่ะ
อย่างแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่ากระดาษเงินกระดาษทองนะคะหรือว่าหญิงเตี๋ยค่ะ
ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะใช้ทั้งหมดสิบสองแผ่นนะคะ
เนื่องจากในปีนี้ค่ะปีฉลูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปฏิทินจีน
จะมีทั้งหมดสิบสองเดือนนะคะ
หลายคนไม่ต้องงงนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสามเดือน
เขาเรียกว่าเป็นการหยุ่งหรือว่าการทดเดือนตามปฏิทินจีนนะคะ
แต่ว่าปีนี้ไม่มีหยุ่งก็คือจะใช้ทั้งหมดสิบสองแผ่นเพราะว่ามีแค่สิบสองเดือนเท่านั้นค่ะ
ต่อมานะคะจะเรียกว่าเทียบแดงนะคะใช้เทียบแดงอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระดาษที่เราเนี่ยเอาไว้ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพวกวันเดือนปีเวลาเกิดนะคะ
รวมไปถึงชื่อนามสกุลนะคะก็คือเป็นข้อมูลของเรานั่นเองนะคะ
ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทูบนะคะใช้ทูบเนี่ยแค่สามดอกเท่านั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ
หลังจากที่เราค่ะเตรียมอุปกรณ์ครบสามอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราค่ะไปทำการปัดตัวนะคะต่อหน้าไถ่สวยเอี๊ยะนะคะ
โดยปัดตั้งแต่หัวนะคะอ่าจะหลดเท้าแล้วก็ปัดออกไปเป็นจำนวนทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ
แล้วก็ตอนที่ปาดออกนะคะก็ขอให้คุณอธิษฐานว่าเดือนที่หนึ่งขอให้รอดปลอดภัยเดือนที่สองขอให้ปลอดภัยนะคะ
ไปเรื่อยๆจำนวนทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ ต่อหน้าไทยสวยเอี๊ยะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะสำหรับวิธีการแก้ชง
ต่อมาก็คือวิธีการไหว้เพื่อเสริมดวงนะคะ สำหรับการไหว้เพื่อเสริมดวงค่ะสามารถทำได้ทุกปีนักษัตริย์นะคะโดยเฉพาะคนที่เกิดในปีฉลูปีมะโรงและปีจอนะคะอันนี้หมอไก่ขอเน้นย้ำว่าถ้ามีโอกาสนะคะก็ควรที่จะไปไหว้ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะในการไปไหว้เสริมดวงค่ะก็ไม่ยากเลยนะคะอย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของ
ผลไม้นะคะ ผลไม้เนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดสามอย่าง คนจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าซากล้วยนะคะ เช่นส้มนะคะ ส้มเนี่ยคนจีนเขาจะเรียกว่าไตเกียก ไตเกียกเนี่ยก็คือหมายถึงว่าความเป็นมงคลนะคะ ความเป็นความเป็นสิริมงคล ความรุ่งเรืองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกกล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับอุ้งมือใช่ไหมการที่กล้วยเนี่ยลักษณะคล้ายๆอุ้งมือก็จะหมายถึงว่าการกวักโชคกวักลาภเข้ามา

ภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ เพราะว่าในปีนี้นะคะวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์เนี่ยก็คือวันที่สามกุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแปดนาทีนะคะถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยไปไหว้ก่อนวันเปลี่ยนศาสตร์นะคะก็คือวันก่อนก่อนการเปลี่ยนปีนักษัตริย์เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะเพราะว่าคุณก็จะพบเจอกับไทยสวยเอี้ยองค์เดิมนะคะพอไทยสวยเอี้ยองค์ใหม่เข้ามาท่านก็ยังไม่เคยเจอคุณยังไม่ได้รับของไหว้จากคุณก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะก็เหมือนกับไม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆนะคะขอให้คุณเนี่ยตั้งต้นเลยไปไหว้ตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปอันนี้จะเป็นการไหว้แล้วได้ประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าปีชงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะถ้าคุณแก้ชงอย่างถูกวิธีและใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทปีชงก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรหรือว่าฉุดรั้งความเจริญก้าวหน้าของคุณได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่าน